และเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมไปติดตามมุมมองและคำแนะนำสำหรับการลงทุนในช่วงนี้ ตลาดเงียบๆซึมๆ วางแผนปรับกลยุทธ์อย่างไร
และคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

วันนี้เราจะมาติดตามข่าวสารเศรษฐกิจด้านลงทุนนะครับ
ผมเมื่อวานก็จะเห็นว่าตลาดต่างประเทศก่อนแล้วกันนะครับ
พี่เนทจะเห็นว่าตลาดต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์

อันนี้เขาก็นักทุนก็กังวลนะครับว่าด้วยเรื่องของค่ายเงินยูโรนะฮะ

แต่ก่อนนี้เงินยูโรกับเงินดอลลาร์เนี่ย คือประมาณ หนึ่งจุดห้า ก็คือแพงกว่าเงินยูโรต้องแพงกว่า แต่ตอนนี้ล่ะ หลุด ต่ำกว่าเงินดอลลาร์แล้วนะโอ้ โห ครับ ใกล้ๆกัน น่าจะหลุดไปแล้วนะครับ เพราะ ตามกว่าหนึ่งแล้วฮะ เพราะนั้นจะ เห็นว่าด้วยการที่เงินยูโรมันแข็งค่าเนี่ยนะครับเวลาเขาเอาไป
อก ซึ่งกลุ่มประเทศยุโรปก็ส่งออกเป็นหลักอยู่แล้ว อ่า ครับ ของแฟชั่นแฟชั่น luxury ต่างๆเนี่ยนะครับเห็นว่าพอค่าเงินยูโรแข็งเนี่ยทีนี้ขายของได้ตังค์น้อยลง โอ้สินค้าทางด้านเทคโนโลยีนะรถยนต์ นี่ก็ต้องมาจากยุโรป ทั้งนั้นเลย อืม ใช่นะครับเพราะนั้น
ก็เร็วนี้ว่าจะออกมีมาตรการอะไรหรือเปล่า

กลับมาสู่ตลาดหุ้นไทย นะครับเมื่อวานตลาดหุ้นไทยโอ้โหน้องมาร์คเมื่อวานนี้ขายขายลงมาเนี่ย ครับโอ้โหนี่
กลายเป็นว่าคนที่เคยช็อปมาตลอดนะฮะ

ตลาดหุ้นไทยก็อยู่ในแดนลบตลอดนะแต่ก็ลบไม่เยอะมากนักนะครับ
ก็ตลาดหุ้นไทยนี้ยังดูโอ้โหป้อแป้ป้อแป้นะ
และปริมาณการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันก็ยังไม่ได้สูงมากนะครับ
แต่นี่ก็จะเห็นว่าที่สถาบันขายเนี่ยก็คือมันเป็นกลุ่มทุนของทางสิงคโปร์

ก็วันนี้ออกข่าวแล้วนะครับ ก็กลุ่มทุนที่เป็นกองทุนใหญ่เลยแหละ
ที่บ้านเรารู้จักกันดีนะครับอย่างกองทุนเทมาเซกนะครับ
ซึ่งถือหุ้นในบริษัทจดทะเบียนของไทยเนี่ยหลายตัวทีเดียว

เขาบอกว่าเขาจะลดสัดส่วนลง สัดส่วนการลงทุนลง ครับ ใช่
แล้วก็อาจจะไปถือหุ้นที่อยู่นอกตลาดมากขึ้นนะครับ

อันนี้ผมเอาตัวเอาบริษัทที่เขาถือครองมาให้ดูเลยดีกว่านะ
แล้วก็ไทยรับประกันภัยนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นต้องจับตานะในหุ้นกลุ่มนี้นะครับ

แล้ววันเราจะเห็นว่าหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายสูงสุดเนี่ย

ขายออกมาก็ลดลงมาประมาณสองบาท โอ้
อันนี้ก็เห็นว่ามันก็เป็นเรื่องของการปรับสัดส่วนทุนของตัวกองทุนเขาแหละ

นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามนะนะครับ
ว่าการลงทุนเนี่ยตอนนี้ทั่วโลกเริ่มปรับพอร์ตกันแบบไหนนะนะครับ
เพราะว่าในกลุ่มนโยบายของเขาผมเชื่อว่าอยากสนับสนุนสตาร์ทอัพ เทคโนโลยีใหม่ๆต้องพัฒนาใหม่
แทน นะครับ นะครับ ก็เลยมีการปรับพอร์ตอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เราลองวันนี้เรามีตัวเลขผล
สำรวจนะฮะ อ่าเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชม
ใช่ไหม เราคุยกันเรื่องหนี้รู้สึกว่าคุยกันเรื่อง ใช่ครับ
หนี้นี่มาหลายสัปดาห์นะ หลายสัปดาห์ครับไปคุยเรื่อง
นู่นบ้างครับ นี่ ไม่เอาแล้วนี่ไม่เอาพักไว้ ก่อน

ซึ่งผลออกมาก็คือว่า กลุ่มตัวอย่าง สองพัน คนเนี่ยนะครับ
คนไทยเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยประมาณคนละ สองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน

ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูสัดส่วนแยกตามประเภทรายได้ค่าใช้จ่ายนะครับ
เห็นว่าคนที่มีรายได้พอๆค่าใช้จ่ายคือว่าได้มาเท่าไหร่ใช้ไปหมดอะ

ใช้ไปสองหมื่นหกพันก็รวมประมาณสี่สิบห้า

อันนี้คือพออยู่พอกินแต่ไม่มีพอออม
แต่ไม่พอออม อ่านะฮะทีนี้สัดส่วนถัดมาเนี่ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหาไม่พอใช้ส่วนใหญ่ต้องทำอะไร

นี่นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกนิดนึง
คนที่เนี่ยอันนี้เป็นคนกลุ่มตัวอย่างที่น่าจะโอเคหน่อยก็คือว่า
มีรายจ่ายต่ำกว่ารายได้คือมีเงินออมเหลือนั่นเอง อืม
อันนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ผมว่าไม่เยอะนะ

ถูกต้องครับ ไม่ประมาณหนึ่งในห้าเอง นะฮะ นะครับ นะครับ หนึ่งในห้าเอง
ที่เหลืออาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ให้ข้อมูลมา
แต่ว่าหลักๆเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าคนมีเงินออมน้อย อืม

คนที่มีเงินออมจริงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปออมเรื่องของค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน

โอ้โหอยู่ในแบงค์สิต้องรีบมาใช้เดี๋ยวฉุกเฉิน
ออมทรัพย์บัญชีฝากประจำใช่ไหม
ต้องใช่นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้มองภาพถึงอนาคตนะ
ว่าเมื่อไหร่ที่เราอายุเยอะขึ้นจะเกษียณแล้วจะเอาเงินส่วนไหนมาใช้ในอนาคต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

ทีนี้ในส่วนของเงินออมเนี่ยเราคุยต่อเรื่องเงินออมเนี่ย

คนที่เก็บไว้สำหรับเกษียณจริงๆก็ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นะฮะ ใช่

แล้วเรื่องของเกษียณอย่างที่เราทราบกันดีเนี่ย
เกษียณปุ๊บเนี่ยเราต้องอยู่อีกหลายสิบปีนะฮะ
และช่วงหลังจากเกษียณเป็นช่วงที่เราไม่มีรายได้แล้ว

จริงน้องมาร์คอาจจะแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงครับ

ถ้าจะออมเนี่ยสมมุติว่ารายได้สองหมื่นหกเนี่ย

ผมว่าถ้าเกิดหักค่าจ่ายแล้วถูกไหมฮะ

อันนี้ต้องเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นก่อนนะครับ

ส่วนค่าใช้จ่ายที่มันที่มันเราควบคุมลำบาก

อันนี้ก็ต้องตั้งงบของตัวเองแต่ละเดือนละ
คือต้องพยายามเขาเรียกว่าไงปรับมานิดนึง
อะไรที่ไม่จำเป็นอาจจะตัดออกไปก่อนตัดออกไปก่อน

อย่าเพิ่งคิดเรื่องเก็บเอาไปใช้ก่อน

ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดคุณต้องเก็บเงินเนี่ยเพื่อใช้จ่ายในอนาคตแค่เงินเก็บฉุกเฉินนี่ไม่พอนะ

เพราะว่าเงินเก็บฉุกเฉินเนี่ยผลตอบแทนค่อนข้างต่ำ

ปัจจุบันเนี่ยนะครับประชากร หกสิบเจ็ด ล้านคนนะครับจะมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ แปดสิบแปด ล้านบัญชี

นี่รวมออมทรัพย์ฝากประจำทั้งหมดนะฮะ

ส่วนใหญ่ก็จะคือตัวนี้ผลตอบแทนค่อนข้างต่ำ
ในขณะที่เกิดมาดูบัญชีหุ้นนะครับ

บัญชีลงทุนเนี่ยคนไทยหกสิบเจ็ด ล้านคนมีบัญชีหุ้นหนึ่งล้านสี่แสนบัญชี

นั้นก็ต้องมีการทำความเข้าใจนิดนึงนะ

เราก็จะมีสาระดีอะไรมาฝากท่านผู้ชมเสมอ

ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่มาร์คขอบคุณพี่เน็ตด้วยนะครับ